การแย่งสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในคดีที่เกิดขึ้นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนไม่ใช่คดีแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยรวบรวมวิธีการที่จะทำให้ท่านยืนยันการเป็นเจ้าของสิทธิ์ของลอตเตอรี่ที่ซื้อมานะครับ
เผื่อท่านจะถูกรางวัลนะครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับ มีวิธีแนะนำแบบง่ายๆสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเป็นประจำหากไม่อยากวุ่นวายกลายเป็นคดีเหมือนคดีหวยอลเวงวิธีแรกเซลฟี่คู่ลอตเตอรี่ใบนั้นในวันที่ซื้อทันทีคือถ่ายแล้วเก็บไว้ไม่จำเป็นต้องโพสต์ลงโซเชียลเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานก็พอเพื่อหายไปแล้วถูกรางวัลจะได้นำไปประกอบการ
แจ้งความ แต่ถ้าใครอยากโพสต์ก็ไม่ว่ากัน หรือจะถ่ายเซลฟี่คู่กับคนขายลอตเตอรี่ ซึ่งตอนนี้ถือเป็นกระแสมากๆ
ฟี่แล้วเก็บเอาไว้นั่นแหละเพื่อเป็นหลักฐาน
วิธีที่สามเขียนชื่อไว้ด้านหลังสลากซื้อปุ๊บก็เขียนชื่อนามสกุลวันที่ซื้อเอาไว้
แต่กรณีนี้หากถูกรางวัลเจ้าของสลากต้องไปขึ้นเงินที่กองสลากด้วยตัวเองเท่านั้น
ไม่สามารถมอบอำนาจให้คนอื่นไปขึ้นเงินแทนได้
หากไม่อยากใส่ชื่อก็ใส่สัญลักษณ์ต่างไว้แทน
เช่นกากบาทขีดถูกหรือวาดรูปเล็กไว้ตามจุดต่างๆ
วิธีที่ห้าจดโน้ตไว้เลยว่าซื้อเลขอะไรเอาไว้
เพราะแอปเหล่านี้เวลาที่เราจดบันทึกจะมีวันที่ที่บันทึกบอกเอาไว้
อาจใช้วิธีส่งข้อความผ่านไลน์บอกหมายเลข
ส่งให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนสนิท
เอาไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่วันแรกที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
ส่งไปแล้วก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลย
โดยเอานิ้วหัวแม่มือนี่แหละถูให้ทั่วทั้งใบ
หรือเอาคอตเติ้ลบัตรถูในกระพุงแก้ม

และวิธีที่เจ็ดหาพยานที่มั่นใจได้ว่า
จะไม่ขโมยของเราไปแน่ไว้หลายคน

แต่ทางที่ดีซื้อมาแล้วเก็บไว้ให้ดี

เหมือนอย่างคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์
ซึ่งเป็นหนึ่งใน นัก เสี่ยงโชค ตัวยง ก็ ไม่ว่ากันค่ะ วัน หวย จะออก ทีไรนะ จะ ต้อง บอกว่า เดินไปอย่างเนี้ยต่อไปซื้อหวยแล้วจะถุยน้ำลายใส่ทุกวันเลย บี ดี เอ็น เอ ทุยทุยทุยทุยทุยทุยทุยทุยทุยช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะวิธีนี้น่าจะได้ผลนะคะคุณขา